อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้ต้องตั้งใจฟังกันดีหน่อยนะคะ

แล้วเขาก็เหมือนกับว่าคุยกัน

หลอกบอกว่าให้ถ่ายวีดีโอคอลส่งไปให้ดูหน่อย
ถ่ายวีดีโอคอลเหมือนเป็นตัวเองสำเร็จความไคร่
ถ่ายวีดีโอคอลว่าวิวส่งไปให้หน่อย

น้องก็รักมากเนอะน้องก็เชื่อใจเนาะ

พอทำให้เท่านั้นแหละค่ะ
อัดคลิปเก็บไว้แล้วก็เอามาแบล็คเมย์น้อง
จะให้น้องมาหาคือน้องอยู่ตากตัวเองอยู่ชนบุรี
บอกให้น้องเก็บเสื้อผ้ามาหาเขาที่จังหวัดชนบุรีหน่อย
ถ้าไม่มาจะเอาคลิปนี้ประจานลงโซเชียล
คือตอนแรกน้องก็ไม่ได้บอกคุณแม่นะคะ
แต่ว่าแม่เนี่ยมาเค้นถามจนจับได้จนน้องยอมสารภาพ

จะไปจะไปหาผู้ชายที่จังหวัดตาก
อันนี้คือแชทที่เขาคุยกันเนี่ยค่ะ
เปลี่ยนเป็นเบอร์เขาสิเดี๋ยวเอารหัสให้จะได้คุยกัน
นู่นนี่นั่นเห็นไหมคือเขาเจอกันในเฟซบุ๊กนะ

แต่เขาคุยกันในเฟซบุ๊คในเมสเซ็นเจอร์สักพักนึง

นี่เกิดขึ้นช่วงเดือนกันยายน

แล้วก็เริ่มอยากเห็นหน้าพอเห็นหน้าปุ๊บถูกใจซึ่งกันและกัน

โอ้โหเนี่ยอยากดังจัดให้อะไรอย่างนี้

อุ้ยนี่คือพูดแรงนะ
ในที่นี้คือรู้เลยว่าต้องย่อมาจากคำว่ากะอะไร

นี่คือเด็กอายุสิบสี่น้องก็ไม่ทัน ไม่ทัน
กลไม่ทันเล่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะคือ

ก็บังคับจะให้น้องมาหาจะให้น้องมาหาอยู่ได้แม่เนี่ยนะตอน
แรกแม่เห็นลูกเก็บเสื้อผ้าถามจะไปไหนอ๋อ

สุดท้ายแม่จับได้เค้นถาม
ถึงรู้ว่าจะไปหาแฟนที่ยังไม่เคยเจอมาก่อน
แม่เครียดมากพอรู้เรื่องแม่เข้าโรงพยาบาลไปอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
เพราะว่าหมอบอกว่าเสี่ยงจะเส้นเลือดในสมองแตก
พอออกจากโรงพยาบาลมาได้สิบสี่ตุลาคมกลับมาถึงบ้าน
เห็นลูกเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าอีกแล้วอะ

ลูกบอกหนูต้องไปหาเขาที่ชนบุรีไม่งั้นเขาจะปล่อยคลิป

สุดท้ายปล่อยคลิปแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ

หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะช่วยเหลือลูกแม่ได้

ก็ค่อนข้างจะสนิทค่ะ
เพราะว่าจนลูกสาวหลงอะค่ะ
เขาคุยกันจนลูกสาวหลงเขาอะ

บังคับให้ลูกสาวช่วยตัวเอง

ลูกไม่รับโทรศัพท์หรือว่า
ไม่ออนเฟซอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
แล้วก็มีอีกก็คือที่ว่าถ้าไม่ไปหาก่อนถ้าไม่ไปถึงนู่นก่อนตีห้าก็เดี๋ยวเห็นดีกัน
มีคนรอดูอยู่แล้วสามร้อยสามพันวิว

เนี่ยค่ะ มันคือดาบสองคมของโลกออนไลน์ของเทคโนโลยี
ไว้เลยนะต่อให้ไม่ส่งถ่ายไว้ในมือถือหรืออะไรก็ตามคือมันเก็บได้ค่ะ

อนุญาตเบลอไว้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงมันก็เป็นสิทธิทางกฎหมายด้วย
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมาย
เอาเป็นว่าตรวจสอบไปแล้วเขาเป็นทหารเกณฑ์ยศพลทหารประจำการอยู่ที่ค่ายทหารในจังหวัดชลบุรีจริงๆ
ตอนนี้ครอบครัวของน้องผู้หญิงวัยสิบสี่ปีแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะลงบันทึกประจำวันแล้ว
ส่วนฝ่ายชายตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้แต่เดี๋ยวเชื่อว่าตำรวจก็คงต้องไปตามตัวมาสอบสวนให้ได้
แล้วก็เดี๋ยวต้องดูด้วยว่าต้นสังกัดเนี่ยจะมีการดำเนินการยังไงหรือเปล่า
ชุดนี้ฐานบกนะฐานบกเดาราบยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า